ประธานกรรมการโครงการปลูกพืชให้ช้าง

เฉลิมพระเกียรติรัฐสภานะครับได้น้อมนำพระราชมรัฐ

พบว่าสามารถแก้ปัญหาได้จริงครับ

ก็ค้นพบ พระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ที่พระองค์ทรง บอกว่าปัญหาความขัดแย้ง
ระหว่างช้างกับคนเนี่ยแก้ง่ายมาก
จนดิฉันพูดเล่นๆเสมอว่า
อย่างกับพลิกฝ่ามือก็คือแก้ง่าย
แค่พลิกฝ่ามือ นั่นก็คือ
เราต้องทำอาหารให้กับช้าง

เมื่อเขาพอกินเขาก็ไม่ออกมา
ทำลาย พืชไร่ของชาวบ้านแค่นั้นเอง
ทีนี้ในทางปฏิบัติพระองค์ท่านบอกว่า
วิธีปฏิบัติก็คือทำแปลงหญ้า
แล้วก็ทำบ่อน้ำทำแหล่งน้ำ
ซึ่งทำเป็นแหล่งน้ำแล้วก็แปลงหญ้าเนี่ย
เล็กๆกระจายกระจายในป่าลึกๆ
ไม่ใช่เป็นรอยต่อมาอยู่ใกล้ชาวบ้าน
แค่นั้นอะช้างเขาก็ไม่ออกมาเพราะเขามีอาหารการกิน

ปัญหาความขัดแย้งตรงนี้ก็แก้ง่าย
นางสาวสุมนสุตะวิริยวัฒน์
ประธานกรรมการโครงการปลูกพืชให้ช้าง
สร้างอาหารให้สัตว์ป่าเฉลิมพระเกียรติรัฐสภา
เล่าถึงการใช้แนวพระราชดำรัฐของในหลวงรัชกาลที่เก้า
ที่อุทยานแห่งชาติกุยบุรีจังหวัดประจวบคิริขัน
นำมาแก้วิกฤตปัญหาวิกฤตของช้างไทย
ลดความขัดแย้งระหว่างคนกับช้าง
หลังพบปัญหาดังกล่าวเกิดขึ้นเกือบทั่วประเทศ

พบว่าการน้อมนำแนวพระราชดำรัฐในหลวงราชการที่เก้า
มาปฏิบัติสามารถแก้ปัญหาได้จริงครับ
จึงจะทำโครงการเสนอต่อสำนักเลขาธิการสภาผู้แทนราชดร
ในการทำโครงการปลูกพืชให้ช้างสร้างอาหารให้สัตว์ป่าเฉลิมพระเกียรติ

ซึ่งผลของโครงการพบว่าประสบความสำเร็จและได้รับงบประมาณทำในปีต่อมา
ได้กระจายพื้นที่โครงการปลูกพืชให้ช้างสร้างอาหารให้สัตว์ป่าเฉลิมพระเกียรติไปทั่วทุกภาค
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาหาภูมิพลอดุลยเดชมีพระราชดำรัสเอาไว้ว่า
ช้างควรอยู่ในป่าเพียงแต่ต้องสร้างแหล่งอาหารให้กับช้างเพียงพอ
การปฏิบัติต้องเข้าไปสร้างแหล่งอาหารภายในป่าเป็นแปลงเล็ก
และกระจายกรณีที่ช้างออกมาชายแดนป่าต้องให้ความปลอดภัยแก่เขา
พระราชดำรัฐพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเรื่องคนกับช้าง
เมื่อวันที่ ห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ณ ป่ากุยบุรีครับ
ซึ่งการน้อมนำแนวพระราชดำรัฐของในหลวงรัชกาลที่เก้า
มาจัดทำโครงการอย่างต่อเนื่องเพราะว่าสามารถแก้ปัญหาได้จริง
นับเป็นพระอัจฉริยภาพของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
หลังจากนี้จะมุ่งมั่นจัดทำโครงการ
ในปีต่อไปจะไม่ได้รับงบประมาณก็ตาม
โดยตั้งใจว่าจะทำโครงการนี้ต่อไปอย่างไม่มีที่สิ้นสุดครับ